คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้คนใกล้
กันมากขึ้นก็จริง แต่มันก็น่ากลัวค่ะ เพราะว่าเรานะไม่มีโอกาสรู้
ได้เลยนะคะรูปเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราโพสต์ลงไปเนี่ย
มันจะไปตกอยู่ในมือใครบ้าง ถึงแม้เราจะโพสต์ใน
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเราก็เถอะ มันไม่มีคำว่าส่วนตัวบนโล

เพราะว่าเนี่ยค่ะผู้หญิงที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูร
เขารวมตัวกันเป็นร้อยนะคะ

เพราะว่าพวกเธอถูกนำเอาภาพไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์
ประกอบข้อความลามกอนาจารย์เต็มไปหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนกลางปี

แต่ไม่มีใครรู้เรื่องไงเพราะว่าอาจจะไม่ได้เล่นทวิตเตอร์กัน
จนกระทั่งมีเพื่อนของหนึ่งในผู้เสียหายคนหนึ่งไปเห็นค่ะ
คือมันมีแอคเคาน์ทวิตเตอร์หนึ่งชอบลงรูปผู้หญิงหน้าตาดี
ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นครูผู้หญิงในพื้นที่อำเภอบึงสามพัน
อย่างที่บอกรวมแล้วเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
เขียนข้อความประกอบลามกอนาจารย์ต่างนานาเลยค่ะ
เพื่อนคนนี้เห็นปุ๊บก็เลยรีบแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้เจ้าตัวดู
โอ้โหเจ้าของภาพแต่ละคนพอเห็นแล้วเนี่ยนะ

นี่รูปฉันถูกปล่อยออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่คนเห็นไปกี่คนแล้ว

เห็นว่ารุ่นแม่เนี่ยก็โดนเอารูปไปใช้เหมือนกัน
ค่ะมันไม่ใช่แค่เด็กค่ะเอาทุกรุ่นมีทุกช่วงวัยค่ะ

เนี่ยค่ะสามสิบกว่าชีวิตก็เลยต้องหอบตัวเองมาที่โรงพักเลยนะคะ
ซึ่งแอคเคาน์ทวิตเตอร์ที่โพสต์รูปนี้เนี่ยนะ
ใช้ชื่อว่าแทนไทยสองสาม
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าแอคเคาน์นี้
มันไปเชื่อมต่อและไปตรงกับเฟซบุ๊คของผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า

แต่เจ้าของเฟซบุ๊กโพสต์ข้อความล่าสุดออกมาบอกว่า
เฟซบุ๊คเขาโดนแฮ็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง

แล้วก็ลงภาพเอกสารแจ้งความเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เพื่อยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนใช้ทวิตเตอร์
นำภาพโพสต์ทำให้สาวเสียหายไปอีก
ตอนนี้ทีมข่าวก็เลยโทรสอบถามไปที่เจ้าของเฟซบุ๊
ก็คือนายนรงศักดิ์เนี่ยค่ะเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเอง
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของแอคเคาน์ทวิตเตอร์ที่สร้างเรื่องจริง
โปรไฟล์ที่แอคเคาน์นั้นใช้ก็ไม่ใช่รูปเขา
ส่วนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ใน Twitter
นายนโรงศักดิ์บอกว่าเป็นเบอร์เก่าที่เลิกใช้ไปนานแล้ว

เขาบอกว่ารู้จักกับนายนรงศักดิ์คนนี้
ก็เป็นคนนิสัยดีร่าเริงผู้จาภัยร้อนะ
ก็เลยไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเป็นคนก่อเหตุ

แต่ถ้าเขาทำจริงก็อยากให้ออกมารับผิดชอบมากกว่านะ
เพราะผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีการมีการทำอะค่ะ

จากรูปตัวเองจะถูกนำไปโพสต์เสียหายแล้ว

โดนทำเหมือนกันเลยคือรุ่นแม่ก็ไม่เว้นอะ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยรับแจ้งความจากผู้เสียหายเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
และประสานกับปอทอีกครั้งว่าจะสามารถดำเนินคดีข้อหาไหนได้บ้าง
ว่าน่าจะยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนแล้วค่ะ
ถ้าบอกว่าในแอคเคาน์นั้นโพสต์ไป๑๕๐กว่าคน

ก็คงยังมีเหลืออีกประมาณสักแบบเป็นร้อยคนนะคะ
ร้อยยี่สิบคนได้เลยที่อาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ
ก็ลองเข้าไปดูหรือว่าถ้ามีใครรู้ตัวแล้วเนี่ย
ไปแจ้งความเพิ่มเติมจะได้รวบรวมเป็นหลักฐาน
จะได้สอบสวนเอาผิดคนก่อเหตุต่อไปได้นะคะ
นี่คืออย่างที่บอกอะไรก็ตามที่มันขึ้นไปในโลกออนไลน์
ขึ้นไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยนะคะ มัน

ต่อให้เราโพสต์แล้วเราลบ

เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเรื่องเล่น
เป็นเขาเรียกว่านะส่วนตัวใช่ไหม

ใครจะนิยมชมชอบรูปภาพเราแล้วก็

ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์ให้เราหาข้อมูลต่างมากมาย